คุณผู้ชมว่าด้วยเรื่องของคนไปแล้วการพักผ่อนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะ
เรื่องของการบรรทุกของบรรทุกของก็สำคัญต่อชีวิตและทรัพย์สินเหมือนกันนะ
บางครั้งเราเห็นรถที่บรรทุกของเนี่ยบรรทุกของมาเยอะจนเกินไปเราก็อดเป็นห่วงไม่ได้เพราะว่าโอ๊ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
พอเต็มผืนหลับเต็มผืน มาแบบป๊าบนอนต่อได้เลยทั้งง่วง โอ้ ใหญ่มาก
จะบ้าละ คือนี่คุณเป็นรถขนฟาง ดีนะที่มัดฟางมันมัดมาแบบแน่นหนามันไม่หลุดไม่กระเด็นออกมาถึงแม้ว่ารถจะชี้ฟ้าขึ้นไปแล้วก็ตามนะคะ ค่ะ

เหมือนกันนะคุณนะลองคิดดูนะดีนะล้มลงไปบนกองฟาง
มันก็เลยแบบยวบมันก็เลยแบบไม่ได้เจ็บเท่าไหร่
ลองคิดดูถ้าฟางมันกลิ้งหลุดออกไปแล้วอะ

ใช่ไหมเจ็บนะคะคุณ
คือลองดูแล้วกันการบรรทุกของแต่ละครั้งเข้าใจว่า

กับการแบบขนของแต่ละครั้ง
แต่มันคุ้มไหมกับความปลอดภัย
ของทรัพย์สินและชีวิตของเรา
ก็ต้องดูกันหน่อยแล้วกันหงายท้องตึงลงไปแบบนี้รถนี่

เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะขนของเยอะขนาดนี้ลองเปลี่ยนขนาดรถไหม

ถ้าเป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์แล้วขนฟางมันหนักขนาดนี้
ยังไงข้างหลังมันหนักกว่าข้างหน้าอยู่แล้วอะ
ยิ่งพอขึ้นทางเนินอะค่ะ
มันน้ำหนักมันก็เทไปข้างหลังมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้
อันนี้ก็คือเป็นห่วงนะเลยเอามาฝากเตือนกัน
เพราะว่ารู้ว่าแบบว่าคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะเนี่ยทำแบบนี้ขนของทีนึงเยอะ
การแบบขนย้ายทีเดียวมันจะได้คุ้มกับการเดินทางกับค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้
เอาที่ปลอดภัยด้วยแล้วกันเนอะ